วันนี้นะคะมาเริ่มต้นกันที่โครงการเก้าคนละเก้าค่ะคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้ก้าวเข้าสู่วันที่สามสิบสามแล้วนะคะ
กำลังจะวิ่งจากจังหวัดนครปฐมเข้าสู่กรุงเทพมหานครแล้วนะคะ
โดยจะผ่านเส้นทางบรมราชชนนานีมุ่งหน้าสิรินทร
ซึ่งตอนนี้เนี่ยพี่ตูนของพวกเราวิ่งอยู่ที่พื้นที่จังหวัดนครปฐมแล้วนะคะ
ต้องบอกว่ามีประชาชนเนี่ยโอ้โหแห่แหนมายืนรอต้อนรับพี่ตูนเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
แต่สังเกตให้ดีนะทุกคนยืนอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย
เข้าแถวยืนต่อแถวแบบนี้เลยแล้วไม่มีการฉุดไม่มีการรั้งพี่ตูนไปถ่ายเซลฟี่แต่อย่างใดเลยนะคะ
เรามาดูยอดเงินกันหน่อยว่าตอนนี้ยอดบริจาคอยู่ที่เท่าไหร่แล้ว
เขาบอกว่ายอดบริจาคตอนนี้เนี่ยทะลุสี่ร้อยล้านบาทไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชม
และจะยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยอย่างแน่นอนคือตอนนี้เกินครึ่งมาแล้วล่ะเขาตั้งเป้าไว้ที่เจ็ดร้อยล้านบาท
โดยพี่ตูนได้เปิดใจถึงเส้นทางการวิ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา
และก็อัปเดตสภาพร่างกายหลังวิ่งมาเกินครึ่งโครงการให้เราได้ฟังกันด้วยไปติดตามกันเลยค่ะ นะครับ ซึ่งทางทีมงานเองพูด ตรงๆนะครับ ไม่ได้ จะทำให้มันเป็นดราม่า หรืออะไรแต่ว่า นี่เป็นภาพ บรรยากาศ ดูเหมือนว่า ความ สูงของหน้ากาก ลม ทำให้คณะกรรมกานะคะ
เชื่อว่าหลายคนตอนนี้เนี่ยเตรียมพร้อมในการรอต้อนรับฮีโร่ของใครหลายคนแต่ว่าฝากไว้นิดนึงนะคะ
อย่าเข้าไปดึงอย่าเข้าไปเซลฟี่หรืออย่าให้ของบริจาคที่มันหนักเกินไป
เพราะไม่อย่างนั้นพี่ตูนเนี่ยอาจจะต้องหยุดวิ่งกระทันหันและอาจจะทำให้ร่างกายเนี่ยเกิดอาการบาดเจ็บจนต้องหยุดวิ่งก็เป็นได้

เออนะคะเวลาตั้งกล้องจะถ่ายรูปคุณผู้ชมค่ะก็ตั้งกล้องแบบวีดีโอนะคะ
พี่ตูนเดินผ่านมาวิ่งผ่านมา

วิ่งผ่านไปแล้วมีเราเซลฟี่อยู่ด้วยนะคะ
มีอีกวิธีหนึ่งเขามีแอปพลิเคชันในการถ่ายรูปกับพี่ตูน
คือไม่ต้องเจอก็ได้แต่ว่ามีภาพคู่ได้เหมือนกัน